มาถึงเรื่องนี้บ้างเรื่องเกี่ยวกับสัตว์มีพิษที่เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการ
เรื่องเกี่ยวกับมดตะนอย มดตะนอยเนี่ยมันคือเอ่อตัวแดงๆ หัวกับก้นมันจะสีดำ

ใช่มันจะใหญ่กว่ามุดคันไฟที่เราเห็นปกติ
คราวนี้ค่ะมดตะนอยเนี่ยมันไปต่อยผู้ชายคนหนึ่งวัย สามสิบห้า ปี เขาไปทำงานตัดกิ่งในสวนลำไยอยู่
ทีนี้พอหลังจากถูกต่อยเนี่ยมีอาการแพ้อย่างรุนแรงเลยนะคะ สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศในงานศพนะคะคุณผู้ชม ซึ่งญาติเนี่ยจัดงานศพนายอัศวินนกเล็กหรือว่าเอสอายุ สามสิบห้า ปี
อยู่ที่วัดคีรีทรงธรรมที่อำเภอเดิมบางนางบวชที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นายเอสเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวาน เพราะว่าถูกมดตะนอยต่อยเมื่อ เจ็ด วันก่อนเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถามกับทางด้านนายกิติพันธ์ทวีวัฒนพงศ์
หรือว่ากำนันนบกำนันตำบลวังคันที่อำเภอด่านช้าง
เป็นคนที่โพสต์เรื่องนี้ค่ะ ว่านายเอสเนี่ยถูกมดตะนอยต่อยแล้วก็เสียชีวิต
เรื่องนี้ในโลกโซเชียลเขาแชร์กันเยอะนะ ตอนที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปถึงเนี่ยนะคะ ค่ะ
ก็ได้ไปพูดคุยกับคนที่โพสต์เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีศักดิ์เป็นพี่เขย
นายเอสเนี่ยนะคะมีศักดิ์เป็นพี่เขย แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนายเอสเคยถูกมดตะนอยต่อยมาสี่ครั้งแล้วอะค่ะ
แล้วสี่ครั้งที่ผ่านมานะคุณคือเขาแพ้อยู่แล้วมีอาการตลอดเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อแข็งเป็นไต หรือว่าอาการปวดแสบปวดร้อนปากชา แต่ว่ารอบเนี้ย หนักสุด ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเวลามีอาการแพ้เขาก็ไปให้หมอฉีดยา
แล้วฉีดยาเนี่ยอาการมันก็ดีขึ้นแต่ว่าไอ้รอบล่าสุดที่โดนมดตะนอยต่อยเนี่ยนะคะ
ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ตอนนั้นเนี่ยนายเอสเดินทางไปตัดแต่งกิ่งลำไยที่สวนในอำเภอด่านช้าง
คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเราทำกราฟิกให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ
ตอนที่นายเอสกำลังตัดแต่งกิ่งลำไยอยู่เนี่ยมดตะนอยเนี่ยมันมาต่อยบริเวณหลังมือซ้าย
ทีนี้ตอนที่นายเอสโดนต่อยเนี่ยก็ปัดมดตะนอยออกไปนะคะ
เสร็จแล้วก็วิ่งไปหาคนงานเพื่อให้ให้ไปบอกภรรยาหน่อย
แล้วทีนี้พอไปบอกภรรยารู้เรื่องแล้วตอนนั้นเนี่ยนายเอสก็มีอาการคือแน่นหน้าอกอะค่ะ
หายใจไม่ออกเลยอันนี้ อาการแพ้มาแล้ว อาการแพ้ ข้างในมันบวมก็เลยหายใจติดขัด
ก็เลยรีบขึ้นรถกระบะพาไปที่โรงพยาบาลด่านช้าง
ตอนนั้นเนี่ยนะคะนายเอสเนี่ยหมดสติ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่านายเอสหมดสติไปแล้วอะค่ะ ค่ะ
พอส่งถึงโรงพยาบาลแล้วคุณผู้ชมคุณหมอไปถึงแล้วรีบปั๊มหัวใจเลยค่ะ
ช่วยเหลืออยู่ประมาณเจ็ดนาทีแปดนาทีค่ะ
จนนายเอสเนี่ยเริ่มฟื้นกลับมาคือมีสติกลับมา
แต่อาการชักเกร็งยังมีอยู่ตลอดเวลาเลย
ก็เลยตัดสินใจส่งต่อไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
คือโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
เฝ้าดูอาการนะคะอยู่เกือบสัปดาห์ประมาณ ห้า วัน หก วัน
แล้วก็ตลอดระยะเวลาเกือบสัปดาห์เนี่ยนะ
มีอาการตอบสนองเลยจนมาตอนเที่ยงของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ทีนี้สาเหตุจากการไปสอบถามคุณหมอ
คุณหมอก็บอกว่าเกิดจากอาการแพ้สัตว์พิษ
แล้วก็เป็นการแพ้อย่างรุนแรงด้วย
ทำให้หลอดเลือดตีบแล้วก็เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ
ทีนี้ก็เลยเกิดเป็นภาวะสมองตาย
หลังจากนั้นก็ระบบหายใจล้มเหลวจนเสียชีวิตนะคะ
โดยทางด้านนายกิติพันธ์คนที่โพสต์เนี่ยนะคะ
ก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าอันนี้จริงก็รู้มาก่อนนะ
ว่านายเอสมีอาการแพ้รุนแรงถ้าเกิดว่าโดนมดตะนอยต่อย
แต่ทุกคนก็ไม่คาดคิดไงคะว่ามันจะแรงขนาดนี้

บอกว่าโดนมดตะนอยต่อยมาประมาณสี่ครั้งก่อนหน้านี้

เคยโดนต่อยตอนนั้นโดนต่อยที่ข้างลำตัว
แล้วพอโดนต่อยปั๊บก็มีอาการเป็นเนื้อแข็ง
แล้วก็บวมเป็นไตปวดแสบปวดร้อนแล้วก็มีไข้
ส่วนครั้งต่อมาเนี่ยนะอาการมันก็เริ่มแรงขึ้น

พอครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ย
มันหนักขึ้นนะคะเป็นผื่นแดงปากชาหายใจติดขัด
แต่ก็ไปหาหมอที่คลินิกนะซึ่งหมอก็ฉีดยาให้
แล้วก็หลับไปเป็นชั่วโมง
หลังจากนั้นพอตื่นมาก็หายค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณกิติพันธ์คนโพสต์หน่อยนะคะ
คือเอสเนี่ยเขาเคยโดนต่อยหน้านี้มาสองสามครั้ง
ก็มาบอกผมว่าผมแพ้มดนะเฮีย
เราก็ไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนตัวใหญ่ร่างกายแข็งแรงมากสูงร้อยเก้าสิบ
ออกกำลังกายประจำเฮ้ยเป็นไปได้แล้วเราก็ยังพูดตลกเฮ้ย
ตัวตัวใหญ่มันแพ้มดตัวนิดเดียวอะไรผมก็บอกไป
แต่ว่าหลังจากวันที่เขาเข้าโรงพยาบาลล่าสุดเนี่ย
ก็คือมีอาการดูแล้วมันน่ากลัวไม่เคยเห็น
ก็เลยฟังจากหมออธิบายเขาบอกว่า
เนื่องจากว่าไอ้มดตะนอยเนี่ยพวกสัตว์มีพิษพวกนี้
มันจะไปทำให้หลอดลมตีบใช่ไหมมันหลอดลมตีบเฉียบพลันก็หายใจไม่ออก
นั้นเอสเขาก็เป็นอาการนี้คือหายใจไม่ออกหายใจติดขัด
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือทางครอบครัวก็บอกเลยนะ
ว่าในเอสเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเมื่อกี้เห็นไหม
บอกว่าสูง๑๙๐คือตัวใหญ่แหละ
ไม่คิดว่าจะมีอาการแพ้ถ้าเกิดถูกมดตะนอยต่อย
แล้วมดตะนอยตัวเล็กจะฆ่าชีวิตคนได้
แต่อย่างที่บอกค่ะอันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
การแพ้ของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันจริง
เพราะว่าอย่างมดตะนอยมันจะมีเหล็ก
ซึ่งมันเชื่อมมาจากท้อง และท้องของมดตะนอยเนี่ยมีพิษอยู่ดัง
โดยเฉพาะสารประกอบของโปรตีนก็จะ ทำให้มีอาการอย่างที่บอกค่ะหายใจไม่ออกหายใจติดขัดปากชาแต่ทีนี้วิธีการว่าเอ๊ะทำยังไงล่ะถ้าเกิดว่าโดนมดตะนอยต่อยแล้วจะถอนพิษ อืม
เขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมให้ใช้ใบเสลดพังพรตัวเมีย
เอามาขยี้น้ำก็ได้มาตำก็ได้แล้วก็พอกทิ้งไว้ครู่หนึ่ง

หรือถ้าเกิดว่ามันปวดรุนแรงมาก
ก็ให้เอาไอเสลดพังพรผสมกับใบรางจืด
แล้วก็ใส่เหล้าขาวให้มันท่วมหน่อยเอามาพอกทิ้งไว้
หายปวดหายบวมได้ในเวลาไม่นาน
หลายคนก็ต้องปลูกเอาไว้ในบ้านไง
กันเอาไว้ก่อนแต่ปัจจุบันมันหายากนิดนึง
แล้วอย่างหนึ่งอย่างที่บอกคือมดตะนอยเนี่ย
เวลาเขาต่อยรอบนึงแล้วเขาไม่เหมือนพึ่ง
ที่พอปล่อยเหล็กในแล้วตัวพึ่งมันก็ตายไป
แต่มดตะนอยมันต่อยได้หลายรอบ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลอาการแพ้มันคาดเดาไม่ได้
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าแพ้แล้วก็คือแพ้จริง
เปรียบเทียบง่ายคุณผู้ชมหลายคนอย่างเหมือนที่

ไม่เคยคิดว่าเขาตัวใหญ่ขนาดนั้นจะแพ้มดตัวนิดเดียว
มันเหมือนคนแพ้อาหารเพราะมันคืออาการแพ้
โดนตัวไหนไปที่ร่างกายเราเราสู้ไม่ได้รับไม่ได้เนี่ย
อาการก็จะเป็นอย่างนี้คือข้างในมันจะบวม
หลอดลมตีบก็เพราะว่าส่วนข้างในอวัยวะภายในเนี่ยมันบวม
มันก็เลยไปแบบปิดช่องลมในการหายใจก็เลยทำให้เสียชีวิตกันได้
ถ้าคนในครอบครัวบอกคุณว่าเขาแพ้อะไรเชื่อเขาเถอะครับ

ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่มันแพ้แล้วมันแบบมันหนักมากทีเดียว